วันนี้นะฮะการแข่งขันการปรุงอาหารนะครับ
จะโชว์ความเป็นที่สุดเรียกว่าสุดยอดนะครับ
พิชิตเงินรางวัลหนึ่งหมื่น
วันนี้ที่เราจะมาทำการแข่งขันนั่นก็คือ
ขนมที่ขึ้นชื่อเหมือนว่าเป็นขนมประจำท้องถิ่นของคนที่นี่เขา

บัวลอยยวนเอาละครับเราเอาบัวลอยยวนเนี่ยนะครับมาเป็นเกมในเกมที่มีชื่อว่า
บัวลอยยวนชวนมากิน
บัวลอยยวนชวนมากิน
บัวลอยยวนจะแตกต่างจากบัวลอยทั่วไปตรงที่มีไส้
ซึ่งไส้บัวลอยจะทำจากถั่วที่นำไปผัดกับน้ำตาลให้เข้ากัน
จากนั้นก็นำไปปั้นกับแป้ง
ต้มในน้ำที่เดือดจนสุก
แล้วก็รับประทานกับน้ำกะทิผสมเกลือ
เราก็จะได้บัวลอยยวนน้ำเค็ม หรือในภาษายวนเรียกว่า บันโกยเนื้อหงอกครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการนำถั่วไปผัดกับเกลือและพริกไทย
ลักษณะจะคล้ายกับไส้ขนมเทียนนำไปปั้นกับแป้ง
ต้มในน้ำที่เดือดเช่นกัน เมื่อสุกแล้วก็นำไปรับประทานกับน้ำ
ทิหวานโรยด้วยงาดำก็จะได้บัวลอยยวนน้ำหวาน

ยวนเรียกว่าบันกอยเนื้อกมัง บัวลอยยวนจึงมีสองรสชาติที่น่ารับประทานแบบนี้ครับ บัวลอยน้ำเค็ม แต่คุณแม่บอกว่าไส้มันจะหวาน มันเดี๋ยวร้อนๆมันใหญ่เนี้ย โดนอะ จะดองไหมจะดองไหมจะดองไหม จะลองไหม โดนแล้ว
มันจะเค็มเหรอแม่ อ๋อ น้ำมันเค็ม คือน้ำเป็นกะทิแบบนี้ ใส่คล้ายๆดูแล้วคล้ายๆจะเอาไปทำขนมครกยังไงไม่ทราบนะ นี่ นี่คือลูกของมัน เออเหมือนเหมือนขนมครกยังไม่ใส่นั่นนะ เออ นี่คือลูกของมัน น้ำมันเค็ม แต่ไส้มันหวานใช่ไหมแม่ เหมือนกินอะไร เฮ้ยไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนจริงๆ เหมือนเรากินขนมลูกชุบอะ
แล้วก็รสชาติออกเค็มเพราะเป็นน้ำกะทิ

อันนี้ น้ำหวาน อันนั้น น้ำหวานเรียกภาษา
Quên thôi nước ngọt.

ถ้าบันโกยเนื้อมังเป็นน้ำเค็ม

ข้างในเหมือนไส้ขนมเทียนไหมแม่?

บัวลอยน้ำเค็มกับบัวลอยน้ำหวาน
สูตรของชาวยวนที่สุพรรณบุรี

ผู้ใหญ่ทำขนมบัวลอยนานหรือยัง

เกิดมาหกสิบปีทำเจ็ดสิบปีแล้ว

งานบุญทำไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างเงี้ย

ทีมสีส้มนำทัพมาโดยผู้ใหญ่บ้านเลยล่ะครับ
ทีมสีฟ้าจะว่ายังไงล่ะครับเนี่ย พี่หฤทัยนี่เป็นเป็นอะไร

โอ้โหทีมสีฟ้าก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ

การแข่งขันในครั้งนี้ทีมไหนจะคว้าชัยชนะไปได้
แน่นอนนะครับง่ายๆนะครับผม
ตัวแทนขอทีมละสองท่านครับ
เอาละครับตอนนี้ได้ตัวแทนทั้งสองทีมนะครับ
สีฟ้าและสีส้มแล้วนะครับ

รอแค่ไส้อย่างเดียว
ฉะนั้นเราจะไปหาทีมหนึ่งไปหาไส้ปลา

ไส้หวานกับไส้เค็ม ครับ ไส้หวานกับไส้เค็ม
ของคุณเอาไส้ลีสีส้มเอาไส้อะไร ไส้เค็มดีกว่า
นะครับ พอผมนับหนึ่ง สอง สามนะครับ

กระโดดน้ำตูม พร้อมหนึ่งสองสาม
ภารกิจของแม่แม่ทั้งสองทีมในวันนี้ก็คือต้องตามหาไส้บัวลอยยวนมาให้ได้
ซึ่งทีมพิเศษสุดๆเลยครับคุณผู้ชม
ท่านนายกอบตของเราก็อาสามาจับพวงมาลัยขับรถ Isuzu D-Max มาช่วยลูกบ้านทั้งสองทีมซะด้วย
ซึ่งทีมสีฟ้าจะต้องตามหาไส้หวาน
ส่วนทีมสีส้มต้องหาไส้เค็มครับ
เอ้ามาลุ้นกันว่าทีมไหนจะไวกว่ากัน พอมา ถึงท่านนายกก็ขอแยกตัวมาช่วยแม่ๆ ทีม สีส้มก่อนเลยนะ ครับ วิ่งนำ หน้า เลยนะครับท่าน สมกับ เป็น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อวัน นี้ผมพอดี ผม รู้สึกไม่ ตามหา ไข่เค็มนะครับเอ่อไม่ไม่ทราบ ว่า